คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้ามีการออกมาแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าตอนนี้ไทยอยู่ทางสองแพ่ง
เลี้ยวซ้ายไปเหมือนฝั่งยุโรปหรือเปล่า
ที่มีคนเจ็บคนตายเพิ่มสูงขึ้น
เลี้ยวขวามาฝั่งเอเชียที่คนเจ็บคนตายเริ่มนิ่ง
แต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นอยู่กับวินัยของคนไทยด้วยกันเอง ถูกต้อง คือเราเลือกได้นะ แต่เราต้องร่วม
ถูกต้องถ้าเรามีวินัยเราจะเหมือนฝั่งเอเชียที่ทุกอย่างจะเริ่มนิ่ง ถ้าไม่มีวินัยกราฟจะพุ่งสูงเลยเป็น ทางฝั่งยุโรปเลย นะฮะเพราะล่าสุดนั้นพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายด้วยกันนะครับ อืม ค่ะ เออ
มาดูกันหน่อยนะฮะยอดที่แถลงออกมาเมื่อช่วงเช้า
แบ่งเป็นสองกลุ่มคุณผู้ชมกลุ่มแรกเนี่ยนะ
ก็เป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยรายเดิมยี่สิบราย

กลุ่มไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่มาจากการสังสรรค์ทำงานด้วยกันกับต่างชาติ สิบหก ราย
กลุ่มที่สองคือผู้ป่วยรายใหม่แบ่งเป็นผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ

มีดีเจในผับมีนักเรียนมีญาติผู้ใหญ่รวมสิบราย
ส่วนที่เหลือคือผู้ที่ได้รับผลแล็บยืนยันรับเชื้อมาแล้ว
แต่ว่าอยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคจำนวน เก้าสิบสอง ราย
ทั้งนี้ไม่มีรายงานพบผู้ป่วยในกลุ่มสถานบันเทิงในกรุงเทพเพิ่มเติมแล้วนะครับ

ตอนนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
ใกล้พันแล้วนะเจ็ดร้อยกว่า
รักษาหายกลับบ้านแล้วก็มีห้าสิบสองราย
รักษาตัวในโรงพยาบาล หกร้อยหกสิบแปด ราย
จำนวนนี้เป็นผู้ป่วยหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเจ็ดราย
และเสียชีวิตยังคงคงที่อยู่ที่หนึ่งรายนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
มีแนวโน้มผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ในต่างจังหวัดเพิ่มขึ้น

ก็มาตรการที่กรุงเทพกับปริมณฑลใช้มันทำให้คนที่ต้องหยุดงาน
ย้ายถิ่นฐานจากกรุงเทพกลับไปที่บ้านเกิดคือกลับภูมิลำเนา
มีการย้ายตัวของประชาชนจำนวนมาก

ต้องมีการรายงานตัวกับเจ้าพนักงานควบคุมโรคด้วยนะครับ
หรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดด้วย

กลับไปแล้วอาบน้ำอาบท่าซะ

แล้วกักตัวในบ้านก่อนสิบสี่วันเพื่อป้องกัน

คุณไม่กักตัวคนที่บ้านคุณอาจจะติดก็ได้
คือเราไม่รู้ด้วยว่าระหว่างทางที่คุณเดินทางกลับบ้าน

อืมไม่ได้ขอความร่วมมือแต่ขอให้ทำตามนะคะ

ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าตามสถิติถ้าประเทศใดมีจำนวนผู้ป่วยมากกว่าหนึ่งร้อยราย
เหมือนไทยตอนนี้กราฟผู้ป่วยจะพุ่งสูงเร็วมากเช่นเดียวกันกับฝั่งยุโรปรวมทั้งอิหร่านด้วย
ซึ่งการพุ่งขึ้นนั้นจะเห็นว่าทำให้ระบบสาธารณสุขในประเทศนั้นไม่สามารถรองรับได้อย่างทันท่วงที
ส่งผลให้มันเกิดมีผู้เสียชีวิตตามมาเป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันอย่างญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์ตัวเลขสุดท้ายเนี่ยมันเริ่มเบนออกไปแล้ว
คือเบนไปทางที่เริ่มนิ่งแล้วนะฮะเพราะว่ามาตรการเขาอะไรคือ
ในการเก็บตัวของประชาชนเข้มข้นเข้มงวด
ดังนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองของคนไทยที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตัวในการมีวินัยอย่างเคร่งครัด
อยู่บ้านซะระงับการแพร่เชื้อแม้วันนี้จะมีเตียงรอผู้ป่วยได้
แต่ที่สำคัญถ้าแพทย์พยาบาลไม่พอเนี่ย มันก็เอาไม่อยู่ นะเอาไปฟังเสียงของท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ ค่ะ วันนี้ key message เดียวหรือข้อความสำคัญเดียวที่ผมอยากฝากคือช่วยทุกช่องนะครับช่วยบอกเถอะครับนะครับ ประชาชนตัดสินใจคือบางประเทศเขาไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วฮะเพราะเขาไปแล้วฮะแต่เราเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยเรายังอยู่ที่ทางสองแพร่งนะจะไปซ้ายไปขวาขึ้นกับพี่น้อง
ย้ำอีกครั้งเราจะไปทางไหนขึ้นอยู่กับวินัยของตัวเราเองล้วนช่วยกันอยู่บ้านก่อนนะฮะ
ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางไปปฏิบัติงานที่ทำเนียบตอน สิบโมงสี่สิบ
วันนี้นะเป็นวันที่สองแล้วคือเหมือนกับว่าท่านเป็นการเหลื่อมเวลาครับในการทำงานไม่อยากจะเข้าไปเจอคนมาก
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้าก็เหลื่อมกัน
โดยเฉพาะมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนที่ต้องหยุดงานหรือพักงาน
ซึ่งจะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอลวันพรุ่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นภาพผ่านทางโลกออนไลน์กันบ้างแล้วนะคะ
ที่สถานที่ที่คนจะเดินทางกลับบ้านต่าง
ด่านพรมแดนก็ดีบขศก็ดี

เพราะว่าคนเนี่ยแห่กันกลับบ้านเป็นแสนเลยนะคะ
หลังจากที่มีคำสั่งปิดเมืองชั่วคราว
แรงงานต่างด้าวเนี่ยบางคนตกค้างอยู่กลับไม่ทันค่ะ
ตอนนี้สุดท้ายหลังจากพูดคุยกันแล้วเลย

เพื่อที่ทุกคนจะสามารถเข้าไปเดินทางกลับบ้านได้อย่างทันท่วงทีนะคะ

แรงงานไทยแรงงานลาวแรงงานเวียดนาม
ยังคงทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ
หลังจากที่สถานประกอบการถูกสั่งปิดชั่วคราว
แรงงานต่างด้าวน่าจะเดินทางกลับเพิ่มมากขึ้นด้วย
ซึ่งทางนครพนมมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบแล้วก็คัดกรองโรคแล้ว
และขอความร่วมมือประชาชนที่กลับบ้านมาแล้วด้วยว่า
ขอร้องให้กักตัวดูอาการตัวเอง สิบสี่ วันป้องกันการแพร่ระบาดค่ะ
ส่วนที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองนครพนมก็อนุญาตให้แรงงานต่างด้าวเดินทางข้ามกลับไปยังเมืองท่าแขก

คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาสั่งปิดด่านตรงนี้ไปตอนสี่ทุ่ม
งดไม่ให้เข้าและออกเลยเพราะว่ามีแรงงานต่างด้าวเดินทางกลับเป็นจำนวนมากนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจำนวนคนที่ตกค้างอยู่ระหว่างพรมแดนทั้งสองเนี่ยเยอะมาก
เลยต้องมีการผ่อนผันออกไปก่อนให้แรงงานต่างด้าวเดินทางกลับบ้านได้ค่ะ
เช่นเดียวกันกับที่อุบลราชธานีนะคะ
สถานีขนส่งก็มีแรงงานชาวลาวกว่า สองพัน คน เดินทางด้วยรถโดยสารมาถึง
แล้วก็ทยอยเดินทางต่อไปที่ด่านถาวรช่องเม็กในอำเภอสิรินทร
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็จะมาตรวจคัดกรองแล้วก็วัดไข้
ตรวจสอบอาการเบื้องต้น อาการเสี่ยงของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
ทางบขศอุบลราชธานีก็มีการเสริมเที่ยวรถให้ด้วยนะคะ
เป็นสายอุบลปากเซ วันละหกคันจากเดิมที่มีแค่วันละสองคัน
แล้วก็จริงเป็นมาตรการนะคะว่าต้องจัดที่นั่งให้เขานั่งห่างกันด้วยถ้าเป็นไปได้
ส่วนด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สอง
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
แรงงานพม่ากว่า สามพัน คนก็มายืนรออยู่หน้าประตูทางเข้าสำนักงานด่านตรวจคนเข้าเมือง
เขามากันตั้งแต่กลางดึกแล้วนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
เพราะว่ามันมีคำสั่งปิดด่านพรมแดนไงเขาก็คือมารอแหละ
หวังว่ามันจะมีการผ่อนผันมันจะมีการเปิดชั่วคราวเขาจะได้เดินทางกลับบ้านได้
ก็มาออกันตั้งแต่เมื่อคืนเลย
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากบอกว่าขอให้ผ่อนผันส่งคนกลับประเทศให้หน่อย
ก็เลยมีการประชุมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากแล้วก็
ชาวพม่ากลับประเทศก็มีการระดมกำลังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นับร้อยนายมาช่วยกันจัดระเบียบแล้วก็จะปิดด่านอีกครั้งหกโมงครึ่ง
วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าหลังจากที่กรุงเทพ
และปริมณฑลก็มีการประกาศปิดสถานบริการห้างต่างไป
แน่นอนคนที่เขาไม่มีงานทำช่วงนี้
เขาก็เดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดไป
รวมทั้งกลุ่มเสี่ยงที่ติดเชื้อคือเซียนมวย
เดินทางกลับบ้านไปทำให้ยอดผู้ติดเชื้อในต่างจังหวัดเพิ่มสูงขึ้น
อย่างอุบลเนี่ยพุ่งขึ้นไปเก้ารายเลย
ส่วนหนึ่งคือเซียนมวยเขากลับบ้านไปแล้วก็พบว่าติดเชื้อในจังหวัดเขานะครับ
ศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินโรคโควิด สิบเก้า ที่อุบลราชธานีก็บอกว่า
จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจำนวนเก้าราย
เป็นกลุ่มเซียนมวยที่กลับจากกรุงเทพหกราย
กลุ่มผับทองหล่อหนึ่งรายคนขับแท็กซี่หนึ่งราย
แล้วก็เดินทางมาจากตลาดปลอยเป็ดสาแก้วอีกหนึ่งราย
โดยพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีสองราย
อำเภอเดชอุดมสองรายอำเภอพิบูลมังสาหารสองราย
อำเภอนาจลวยอำเภอโขงเจียมและอำเภอบุญธริกอำเภอละหนึ่งราย
รวมเป็นเก้ารายที่เพิ่มสูงขึ้น
ทางด้านในแพทย์บัญเจิดสุขพิพัฒน์ปานนท์
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังก็บอกด้วยครับว่ายืนยัน
มีนาคมคือเมื่อวานมีผู้ป่วยสอบส่วนโรคทั้งหมดสามสิบหกราย
แล้วพบผู้ติดโรคไวรัสหรือว่าโรคโควิดสิบเก้านั้นหนึ่งราย
ส่วนอีกสามสิบห้ารายไม่พบเชื้อ
นายแพทย์ไกรสอนโตทัพเที่ยงรองภูมิในการโรงพยาบาลตรัง
บอกว่ากรณีพบผู้ป่วยโควิดหนึ่งรายเป็นรายแรกของจังหวัดเป็นหญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดตรัง
โดยผู้ป่วยทำงานที่ภูเก็ตครับ
เดินทางมาจากภูเก็ตแล้วก็ไปที่ตรังด้วยรถยนต์ส่วนตัว
พอถึงบ้านก็ไปอยู่กับแฟนตอนนี้ให้แฟนกักตัวก่อนเพื่อความรับผิดชอบ
ทำให้กลุ่มเสี่ยงในพื้นที่วงจำกัดนะฮะก็คือมีแค่สองกลุ่ม
คือคนใกล้ชิดคนในบ้านอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของโรงพยาบาล
ขออภัยเป็นเจ้าที่โรงพยาบาลที่จังหวัดตรังซึ่งดูแลผู้ป่วยอยู่ในตอนแรก
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกัน

นายอาริยีหมาดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
รายแรกของจังหวัดที่เดินทางกลับมาจากอีราน
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลท่าสาราตั้งแต่สองมีนาคม
แพทย์ทำการรักษาสุดท้ายอาการป่วยนั้นหายเป็นปกติ

ก็ทำกลางความยินดีครับดีใจของญาติ
ไปต้อนรับกลับบ้านด้วยความอบอุ่นเพราะว่าต้องนอนรักษาตัวถึงยี่สิบวัน

นายอาหลีก็บอกขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลท่าสาราทุกคนครับ
ที่ช่วยรักษาเขาจนหายเป็นปกติ
และยืนยันว่าโรคนี้สามารถรักษาหายได้
ถ้ารีบสังเกตอาการแล้วรีบไปพบหมอเพื่อรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ